เรายังมีข่าวให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเรื่องของทุเรียนนะ ครับ ใช่ค่ะช่วงนี้ทุเรียนก็บาง
วนสุกแล้ว บางสวนก็เกือบสุก เตรียมที่จะตัดแล้วก็ไปออกขายเนี่ยนะคะซึ่งพวกที่เตรียมจะสุกเนี่ยบางทีก็มีโจรนะ โจร เขาจ้องอยู่นะเตรียมตัดช่วงนี้แหละเอาไปขายนะคะแม่ค้าทุเรียนในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเขาบอกว่าถูกโจรย่องเข้าไปในสวนแล้วก็ไปแอบตัดทุเรียนกลางดึกอุ้ยหายอะฮะ ครับ อะ ฮะ ครับ ไปเจ็ดสิบลูกนะคะนางสุภาวดีแซ่โกเจ้าของร้านขายผลไม้ในพื้นที่ตำบลหมอนนางอำเภอพนัสนิคมชลบุรี
พาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดที่คนร้ายเข้ามางัดกุญแจก่อนที่จะไปเอาทุเรียนแปดตะกร้า
เอาไปขาย สี่สิบ ลูกน้ำหนักรวมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเพิ่งจะส่งมาเลยนะ
แล้วก็คาดว่าคนร้ายน่าจะมาไม่ต่ำกว่าสองคนค่ะ
เอารถกระบะมาด้วยขนในช่วงกลางดึก ยี่สิบแปด เมษาที่ผ่านมาเพราะว่าฝนกำลังตกเลย
คือเรามาตอนสามทุ่มกว่าน่ะออกมาทีแล้วของเรายังอยู่ เปิดประตูเข้ามาเนี่ยของเรายังอยู่เพราะว่าเราลืมของไว้กลับมาก็มาดูของก็ยังอยู่ ตะกร้าหมดแปดตะกร้า ไม่ไม่เรียงอยู่เนี่ยสามตะกร้า แล้วก็เรียงเอาวางซ้อนซ้อนซ้อนไว้แล้วเขาก็ เอารังตรงเนี้ยมาใส่สามรังแล้วก็ตรงนู้นอีกหยิบหยิบมาหยิบเอาเองอีก ใส่ไว้แปดตะกร้าในนี้
เจ้าของร้านเขาบอกว่าปกติแล้วก็ไม่เคยเก็บทุเรียนไว้ที่ร้านนะคะ
ถ้าเหลือจากการขายจะเอาไปเก็บที่บ้านทุกครั้งเลย
แต่ว่าวันนั้นฝนตกกลัวทุเรียนจะเปียกก็เลยไม่ได้เอากลับไป
และไม่คิดว่าคืนเดียวเท่านั้นเองจะมีขโมยเข้ามาเอาไปนะคะ
อยากฝากให้ตำรวจเข้ามาดูแลหน่อยแล้วก็ช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้าย
จากบริเวณนี้มีคนร้ายมาขโมยของในร้านเป็นประจำ
และจุดที่เห็นนะคุณผู้ชมเห็นไม่ได้มีร้านเดียวนะอยู่หลายร้าน
เขาก็ปิดร้านไว้ตอนเย็นเขาก็กลับบ้านบางทีของอยู่ในร้านนั่นแหละ